คือหลายๆคนก็สงสัยชาวโซเชียลเองก็สงสัยรถพยาบาลคันหนึ่งไปรับคนไข้สูงอายุที่หน้าบ้าน
พอไปถึงหน้าบ้านปรากฏว่าเจอฝูงค้างคาวหลายพันตัวบินว่อนอยู่รอบรถพยาบาลค่ะ

เยอะมากเลยอะเยอะมากแล้วบินว่อนเลยนะคะ
แล้วคนก็สงสัยกันเนาะในโซเชียลก็สงสัยหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปว่าทำไมทำไม
ฝูงค้างคาวกลุ่มใหญ่หลายพันตัวเนี่ยมันไปบินว่อนอยู่

บ้านของผู้ป่วยและรถพยาบาลทั้งที่เป็นช่วงเวลา กลางวันกลางวัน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

อกมาตอนกลางคืน แต่เนี่ยกลางวันแสกๆแดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะคะเจ้าของคลิปเขาโพสต์คลิปนี้ไว้แล้วก็ระบุบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีช่วง ใช่
เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งนะ

ที่ขับรถพยาบาลโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศไปรับผู้ป่วยติดเตียง
เป็นชายอายุเจ็ดสิบห้าปี
แต่ว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นก็คือ
ฝูงค้างคาวกลุ่มใหญ่แบบนี้
ออกมาบินว่อนอยู่เหนือบ้านผู้ป่วยช่วงกลางวันแสก
เขาก็เลยถือว่ามันเป็นเรื่องแปลกมาก
เพราะว่าปกติอย่างที่เรารู้แหละว่าค้างคาวจะออกหากินเวลากลางคืนไม่ใช่เหรอ
เจ้าของคลิปก็เลยงุนงงมาก
และด้วยความสงสัยเขาก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็เอามาโพสต์ลงในโซเชียล
แน่นอนค่ะว่ากลายเป็นที่พูดถึงประเด็นถกเถียงกันในโลกโซเชียลเลย
บางคนเขาว่ากันว่าเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
ตามความเชื่อของคนโบราณเขาเชื่อกันว่าถ้าค้างคาวบินวนบ้านไหน
คนในบ้านที่มีของมีวิชาอาคมจะปล่อยของแล้วจะสิ้นลมหายใจเร็วนี้
อันนี้คือความเชื่อนะคะเขามาคอมเมนต์พูดคุยเฉยนะคะ
ขณะที่บางคนมองว่าถ้าค้างคาวออกบินกลางวันจะเกิดอาเพศทางธรรมชาติ
อย่างเช่นแผ่นดินไหวน้ำท่วมใหญ่อะไรแบบนี้หรือเปล่า คือถ้ามองไปในทาง

เราเคยเห็นหลายครั้งเหมือนกันกับพฤติกรรมที่มันแปลก

อะบางคนก็บอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
อย่าเพิ่งคิดไปในทางแง่ร้ายอย่างเดียว
เพราะว่าเคยมีค้างคาวเนี่ยบินเข้าบ้านแล้วเขาได้โชคจากการถูกลอตเตอรี่
นี่ทำเป็นเล่นไปนี่เห็นไหมมองอีกหนึ่งมุม
ก็ได้มุมที่เป็นกำลังใจขึ้นมาทันที
บางคนก็บอกว่างวดนี้ต้องมาแล้วเอาเป็นอายุของผู้ป่วยแล้วกัน
หลายคนก็คิดกันไปต่างนานา
บางคนถามไปเลย ว่าทะเบียนรถอะไรหรือบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ ว่า
ก็ทีนี้มามองในมุมของวิทยาศาสตร์กันบ้างค่ะ
เขาบอกว่าค้างคาวตื่นไฟไซเรนหรือเปล่า
ส่วนคนในพื้นที่เนี่ยก็เข้ามาตั้งข้อสังเกตว่าค้างคาวที่เห็นน่าจะเป็นค้างคาวที่มาจากวัดเทวบุตรอำเภอเมืองปราจินบุรี
เขาบอกว่าบินแบบนี้เป็นเรื่องปกติค่ะเย็นก่อนตะวันจะตกดินก็จะบินตาม สายน้ำตามแถวสายน้ำอะไรอย่างเงี้ย

ใช่เขาบอกเขาเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเห็นช่วงใกล้ค่ำเนี่ยพอจะเข้าใจได้
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันข้างเขาอาจจะดูเวลาผิด แล้วชวนกันออกมา
อาจจะตั้งเวลาปลุกเร็วเกินไป
อาจจะเออเดี๋ยวต้องเข้านอนเร็วก็เลยออกเร็ว

แต่ตอนเที่ยงก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยคิดว่าเออคงออกผิดเวลา
แต่ก็ยังมีมุมมองของแฟนในไลฟ์ที่ส่งมา แฟนเพจตลอดข่าว ค่ะ
คุณอิงออนเอ็มคุ้มนะคะ
บอกเลยว่าค้างคาวเท่ากับอะไร
ให้ไปลองดูเอาเองนะในไลฟ์ได้ ของคุณดูใหญ่จังเลย
ดิฉันจะได้เห็นชัดไปดูย้อนหลัง
ไปดูเลยเนี่ยเขากำลังเม้นต์มาดิฉันอ่านไม่ออก

จอใหญ่นิดนึง เพราะว่าสายตาเริ่มไม่ค่อยได้